ก็มีดาราแล้วก็คนบันเทิงออกมาเรียกร้องความยุติธรรมเยอะมากจริงๆ
ต้องกู้วิกฤตศรัทธาของวงการศรีกากีให้กลับคืนมาคุณผู้ชม
หลายคนค่ะอย่างคนแรกคนนี้เลยนะคะน้องขวัญอุสามณี
อย่างที่ทราบกันนะคะตอนที่คุณพ่อยังมีชีวิตอยู่
คุณพ่อประกอบอาชีพเป็นตำรวจเธอทนไม่ไหวจริงนะคะ
ปกป้องตำรวจชั้นผู้น้อยที่เอาคลิปภูมิกับโจ้ออกมาแฉด้วย
พร้อมกับบรรยายข้อความนะคะที่เห็นหน้าจอเลยคุณผู้ชมนะคะ
อย่าให้คนดีต้องอยู่ในความหวัดระแวง
ให้คนที่ดีภูมิใจในสิ่งที่ตนได้เลือกทำสิ่งที่ถูกต้อง
และตัวขวัญเชื่อว่าสุดท้ายความดีและความถูกต้อง
ปกป้องคุ้มครองเราทุกคน

อันนั้นก็คือจากใจลูกตำรวจเลย
ถูกต้อง นะคะมาต่อกันที่คุณออมสุชาบ้างค่ะ

โพสต์ภาพที่มีการพ่นกำแพงนะด้วยข้อความว่า
เราจะโทรหาใครในเมื่อตำรวจเป็นฆาตกร
แล้วก็เขียนข้อความบอกว่าเราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก
ตำรวจเท่ากับที่พึ่งของประชาชน
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็มีภาพอย่างชัดเจน

ก็แทบจะขยี้ศรัทธาในตำรวจออกจากหัวใจของประชาชนหมดแล้ว
ภาพที่เราได้เห็นเนี่ยมันก็บอกนะอะไรในสังคมได้เยอะมากจริง

ก่อนจะทิ้งท้ายว่าขอไว้อะไรให้กับทุกชีวิต
ที่เราอาจรู้หรือไม่รู้ก็ตาม
แฮชแท็กปฏิรูปตำรวจไทยค่ะ
โอ้โหค่อนข้างแบบตรงเลยแหละนะ
ใช่นะคะทางด้านคุณปอยตรีชดาค่ะ
โพสต์ภาพสีดำนี้คุณผู้ชมหน้าจอเลยค่ะ
พร้อมกับข้อความบอกว่าความยุติธรรมต้องมีจริง
รุนแรงทารุณป่าเถื่อนไม่เท่
กระบวนการยุติธรรมในประเทศไทยต้องเปลี่ยนแปลงอย่างจริงจัง
มีฉะนั้นประชาชนก็ต้องอยู่กันอย่างหวาดภาวะ
จะผิดหรือถูกก็ต้องมีสิทธิ์สู้กันบนกติกาที่เป็นกลาง
และยุติธรรมต่อทุกฝ่ายค่ะ